ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลกนะครับ
ทางผู้อำนวยการวิทยาลัยแล้วก็คณะผู้บริหาร
ครูนักเรียนนักศึกษาเขามาช่วยกันครับ
ร่วมแรงร่วมใจตั้งโรงครัวภายในวิทยาลัยนะฮะ
แล้วก็จัดใส่กล่องแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปช่วยผู้ที่ประสบอุทธกภัย
คือทุกวันนี้ตอนแรกมันสักประมาณ สามสี่ อำเภอ

น่าจะประมาณ ห้าถึงหก อำเภอได้ที่เจอกับน้ำท่วมนะครับ
ตอนนี้เนี่ยหลายครอบครัวเองเขาก็ต้องอบพยพออกมาด้วยนะครับ

ทีนี้พอออกมาแล้ว หุงหาอาหารยังไง จะหาอะไรทานยังไง ใช่
นี่แหละครับทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลก

ให้คุณครูแล้วก็นักเรียนมาช่วยกันทำก็

หลักก็จะเป็นข้าวหมูยอข้าวไก่ทอดกระเทียม
เป็นเมนูง่ายทานแล้วอร่อย แล้วก็อิ่มท้องด้วย

ก็เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยได้ทานกัน
เห็นแล้วก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะ
แล้วทุกคนเขาตั้งใจทำอย่างเต็มที่วันหนึ่งก็ถือว่าทำได้เยอะอยู่เหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องการเรื่องของทานน้ำใจ
ความช่วยเหลือจากประชาชนไม่ว่าจะในพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัด
อันนี้คุณสามารถโทรไปได้นะผมแนะนำนะฮะ
ใครที่อยากจะช่วยเหลือคืออาจจะสมทบทุนในการไปซื้อกับพวกวัตถุดิบ
ในการมาประกอบอาหารเนี่ยติดต่อไปได้นะครับ
โทรไปสอบถามกันก่อนครับที่นางประภัยสารสุชาติธรรมนะครับ
ท่านเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลกนะครับ
หมายเลขขึ้นให้นะฮะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า สาม
หรือว่าอีกคนก็ได้ถ้าโทรไม่ติดในคนแรกนะครับอีกคนก็คือ
คุณอุเทนปิ่นม่วงเป็นรองภูมิในการวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิศนุโลก
เอาจริงนะตอนนี้ไม่ได้มีแต่พิศนุโลกหรอก
คือภาคเหนือเขาก็โดนเหมือนกันแต่อีสานนี่ก็หนักนะ
อีสานนี่หนักมากเลยนะคะจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากที่นี่แล้วนะ
คุณผู้ชมที่อยากจะช่วยเหลือด้วยการซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหาร
อย่างพวกข้าวสารหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปได้ตามหน่วยงานต่าง
เพราะว่าเขาให้ความช่วยเหลือกันค่อนข้างเยอะเลย
อย่างที่บอกว่าเราได้เห็นแบบว่าคนไทยส่งมอบน้ำใจให้กันและกัน
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ
ใช่ค่ะบางทีวิกฤตมันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราได้เห็นโอกาส
เรื่องราวดีแบบนี้ก็ถือซะว่าน้ำที่มันตกลงมาแบบนี้
ฝนที่มันตกลงมาจะช่วยเติมเต็มน้ำในอ่างเก็บน้ำ
ตอนนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำหลายแห่งก็เพิ่มปริมาณขึ้น
ก็ถือว่าช่วยบรรเทาปัญหาภัยแรงได้ด้วยนะคะ
ก็ขอให้คิดในอีกมุมหนึ่งนะคะว่าเป็นเรื่องดี